ก่อนหน้านี้เนี่ยได้บอกไปแล้วนะคะว่าได้มีการประกาศว่าไม่ให้เดินทางเข้ามาในประเทศในส่วนของเครื่องบินต่างๆนะ สาม ใช่
วันก็คือวันที่สี่ถึงวันที่หกเมษายน
แต่ว่าล่าสุดมีการขยายเวลาเพิ่มแล้วนะคะ
ขยายเวลาเพิ่มแล้วคือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ออกประกาศห้ามอากาศยานขนส่งคนจากต่างประเทศบินเข้าไทย สี่ถึงหก เมษายน
สิ้นสุดก็คือก่อนเที่ยงคืนวันนี้อันนี้คือประกาศก่อนหน้านี้ครับ
ล่าสุดเนี่ยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็ออกประกาศมาเพิ่มแล้วนะคะ
ฉบับที่สองนะคะขยายเวลาออกไปอีกค่ะเจ็ดถึงสิบแปดเมษายนค่ะ
เพื่อความต่อเนื่องในส่วนของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ให้สถานการณ์ยุติลงให้เร็วที่สุดนะคะครับ
แต่ถ้ามีผู้โดยสารที่ออกเดินทางจากท่ากาศยานต้นทาง

ถูกต้องค่ะเป็นสถานที่ที่รัฐบาลกำหนดนะคะ

กักตัวสิบสี่วันตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดไว้

ข้อยกเว้นก็คืออากาศยานราชการราชการทหาร

อากาศยานที่ขอลงทางเทคนิคโดยไม่มีผู้โดยสารออกมาจากเครื่อง
อากาศยานที่ทำการบินเพื่อให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
อากาศยานที่ได้รับอนุญาตให้ทำการบินรับส่งคนกลับภูมิลำเนา
และอากาศยานขนส่งสินค้าอันนี้คือยกเว้นค่ะ
ไม่ใช่การปิดสนามบินหรือปิดประเทศ
แต่คือการชะลอการเดินทางเข้ามานะครับ